วันนี้เราส่งนักข่าวไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะ
ควักดวงตารูปหล่อหลวงปู่เหล็งอดีตเจ้าอาวาส
แหลมสุวรรณารามที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ครับเนี่ยค่ะหายไปอืมนี่หายไปจริงจริงคือ
คนในวัดเขาบอกว่าเบื้องต้นคือตอนนี้คือยังไม่รู้นะว่าเป็นโจรไปขโมยหรือหลุดออกมาเองอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่วิหารหลวงปู่เหล็งสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ติดกับโบสถ์ไม้เก่าอายุกว่าสามร้อยปี ในวิหารหลวงปู่เหลงก็มีพระพุทธรูปหลายองค์อะนะคะ
แล้วก็มีรูปหล่อหลวงปู่เหล็งอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดแหลมสุวรรณารามประดิษฐานอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
ดวงตาเป็นสีดำลึกจากเบ้าตาลงไปเล็กน้อย
แต่ว่าหายไปอะนะคะ พอไปคุยกับคณะกรรมการวัด
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่เหล็งเป็นที่เคารพนับถือของชาวตำบลท่าฉลอม
คนที่มากราบไหว้ไม่มีใครสังเกตนะคะว่าเดิมดวงตาของท่านเป็นยังไง
ที่ผ่านมาก็มีคนเอาทองคำเปลวไปปิดดวงตาค่ะ
ก็เลยดูไม่ค่อยชัดว่าดวงตาท่านเป็นยังไง ดูกลืนกลืนกันไปหมด
ใช่แต่คนที่สังเกตคือป้าพิมค่ะครับป้าพิมเนี่ยเป็นชาวบ้านจิตอาสา
ที่ไปทำความสะอาดวิหารหลวงปู่เหล็งอะนะคะป้าพิมเขาเห็น
แล้วก็ไปบอกคณะกรรมการบอกพระในวัดว่าดวงตาหลวงปู่เหล็งที่เป็นนินอะ
หายไปครับทีนี้ทุกคนก็เลยมาดูแบบชัดชัดว่าหายไปจริงไหม
หายไปจริงแต่ก็ไม่รู้ว่ามีคนไปขโมยหรือหลุดไปเองอันนี้ไม่แน่ใจ
ทางเจ้าอาวาสทางคณะกรรมการวัดก็เลยประสานไปที่ช่างฝีมือด้านการทำพระพุทธรูปอะนะคะ
ให้นำดวงตาดวงใหม่ที่ทำจากนินมาติดตั้ง ก็จะมีการมาติดใหม่ภายในวันสองวันนี้ค่ะ ครับ อืม
ทีนี้เราก็ไปคุยกับป้าพิมนะคะ
นางพิมนิจจริยะดำรงสกุลอายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
ก็เป็นคนดูแลทำความสะอาดที่นี่มาสี่ปีแล้วอะค่ะ
พิมเล่าให้ฟังว่าก่อนตรุษจีน

สังเกตเห็นว่าดวงตาของหลวงปู่เหล็งหายไป
ก็เลยไปแจ้งทางวัดป้าพิมก็เลยบอกว่าใครที่เอาไปอะเอามาคืนเถอะนะ
แล้วจะขอให้หลวงปู่ให้อภัยอืมถ้าไม่เอามาคืนเนี่ย
หลวงปู่ตามไปทวงคืนไม่รู้นะหลวงปู่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมากค่ะ

ตอนที่หายป้าไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าวันหลัง
ของที่สัตว์กินวันหนึ่งป้ามายังอยู่นะ
ทำแล้วเราหยุดจากห้าวัน อ๋อ น้ำใจ
แล้วก็ป้าก็มาหยุดหยุดตั้งห้าวัน

ปูเนี่ยตาท่านก็มันดำหมด
แล้วป้าบอกเดี๋ยวมาเหยียบขึ้นไปนะไปฟาร์มจากกินแล้วป้าก็ไปถูลูก

เฮ้ยตุ๊กตา ไม่มีแต่งแสงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
มันมันป้าจะป้าไปทำแล้วป้าจะขอพรน่ะ
มันจะเป่งออกมาเลยแล้วมันจะเป็นลูกคล้ายๆเม็ดเม็ดเม็ดไข่มุกอะ
เนี่ยค่ะ
คือปกติเป็นสีนินดำแต่มันจะดำวาวมีความแวววาว
แต่บางทีคนก็ไม่ได้สังเกตเนอะเพราะว่าเอาทองคำไปเนี่ยปิดทองไว้แบบเนี้ย
โอ้โหแต่ป้าพิมนี่อายุแปดสิบเอ็ดนะ โอ้ดูแข็งแรงมาก ค่ะ นะนะ
มาทำบุญที่วัดบ่อยไงใช่ไหมมาช่วยเหลือวัดทำความสะอาดวัดเนี่ยเห็นไหม
ร่างกายแข็งแรงค่ะนะครับทีนี้ทางด้านเจ้าวาดวัดแหลมสุวรรณารามนะครับ
พระสมุบุญส่งธรรมทัศน์ศรีนะครับท่านบอกว่า
หลวงปู่เหล็งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดแหลมรูปแรก
ตามที่มีบันทึกไว้ในประวัติวัดนะครับโดยท่านเป็นพระหมอยาในสมัยของท่าน
หากชาวบ้านไม่สบายก็จะมาขอยาดีจากท่านนะครับแล้วก็นำกลับไปกินก็หายนะ

หลังจากเกิดเหตุดวงตาของท่านหายไปจากรูปหล่อเนี่ยนะครับตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ขณะที่ศิษยานุสิตของหลวงปู่เหล็งหลายคนได้ติดต่อมาว่าจะนำดวงตาใหม่มามอบให้
ซึ่งทางวัดก็พร้อมจะรับไว้แล้วก็จะดูว่าดวงตาคู่ไหนที่เหมาะสมที่สุด
ในการนำไปใส่คืนให้กับรูปหล่อของหลวงปู่เหล็ง
ส่วนดวงตาคู่อื่นที่ได้รับมานั้นถ้าไม่ได้นำไปใส่
ก็จะนำไปใส่ให้กับพระพุทธรูปที่ทางวัดจะทำการหล่อบูชาในโอกาสต่อไป
ก็ขอให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่ มองในแง่บวกนะท่านเจ้าวาดบอกนะครับ
อย่าไปคิดโกรธแค้นคนที่เอาไป โดยให้คิดว่าหลวงปู่อาจจะต้องการ
ที่จะเปลี่ยนดวงตาส่องทำดวงใหม่ก็ได้เพื่อให้มองเห็นลูกศิษย
ทุกคนที่มาทำบุญได้ชัดเจนมากขึ้น จึงให้คนอื่นมานำดวงตาคู่เก่าไป
จะได้เปลี่ยนดวงตาคู่ใหม่ ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็เชื่อว่า
ผู้ที่นำดวงตาของหลวงปู่เหล็งไปก็เพราะเขาเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง
ที่ต้องการมีไว้ติดตัวหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกหัวขโมย
ที่มาขโมยตามใบสั่ง ค่ะ พระลูกวัดบอกว่าจริงๆแล้วดวงตาหลวงปู่เหล็งเนี่ยค่ะ
เคยหายไปข้างหนึ่งแล้วนะคะเมื่อหกเจ็ดปีก่อนแล้วข้างที่หายไปอะ
เป็นข้างที่มีแก้วขนเหล็กสามเส้นบรรจุอยู่ด้านใน
ทีนี้เขาก็ไปทำมาใส่ใหม่ทำมาใส่ใหม่ปุ๊บหายอีก